คุณผู้ชมคะใครที่มีรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ตามนะคะดูข่าวนี้แล้วอาจจะหวั่นใจเหมือนกันนะคือมีผู้ชายคนนึงเขาเอารถของเขาเนี่ยเข้าอู่ ไปตรวจสภาพเช็คซ่อมเสริมอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคะก็หวังว่าเออออกมาจะได้รถดีๆใช้ปรากฏว่านี่คือสภาพรถของเขานะคะครับ

อันนี้ไม่ใช่ก่อนเอาเข้าอู่นะนี่หลังเอาเข้าอู่

หลังเข้าอู่คือพนักงานในอู่อะค่ะขับรถเขาออกมาขับรถลูกค้าออกมาจะไปซื้อน้ำมันมาเติมไปออกไปซื้อน้ำมันเพื่อมาเติมรถอีกคันนึง
แล้วไปกับเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนเมา แย่งพวงมาลัยกัน ก็คว่ำมาดิคะ ยับเยินแบบนี้เลยอะ

ไม่ได้โอ้โหตอนนี้ต้องซื้อรถคืนแล้วอะค่ะเพราะว่ารถมันไม่ไหวและสภาพพังยับเยินเลย
คือไม่ว่าจะเอาไปไหนก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณเอารถลูกค้าออกมาใช้ว่าอย่างนั้นเถอะ ใช่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ สิบ กันยายนนะคะตำรวจภูธรสารพีจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นรถเก๋งเชฟโรเล็ตรุ่นโซนิกสีขาวค่ะ
พลิกคว่ำลงข้างทางตรงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางฝั่งขาเข้าเมือง
รถเนี่ยพลิกตะแคงติดอยู่ข้างกำแพงโรงงานเลยนะคะสภาพก็คือยับเยินเลยทีเดียว
ในที่เกิดเหตุคนขับคือนายสิทธิกรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นช่างซ่อมรถของอู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่งในอำเภอสารพี
เขาบอกว่าเขาขับรถคันนี้ออกมากับนายภัยบูลเพื่อนกันนี่แหละ
จะเอารถลูกค้าไปที่อู่ซ่อมรถยนต์อีกแห่งที่ย่านแยกขวงสิงกลางเมืองเชียงใหม่
ให้ไปตรวจเช็ค ทีนี้ระหว่างทางค่ะ เพื่อนที่นั่งมาด้วยกันที่ชื่อไพบูลย์เนี่ยมันเมา
แล้วมันก็เอื้อมมือมาแย่งพวงมาลัยจากมือเขาเฉยเลยอะค่ะ ก็เลยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำแบบนี้เลย ครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะตำรวจก็เรียกตัวนายสิทธิกรคนขับแล้วก็นายภัยบูลคนแย่งพวงมาลัยเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เชิญเจ้าของรถยนต์มาตกลงเรื่องค่าเสียหายกันด้วย คือเจ้าของรถยนต์เนี่ย เห็นสภาพรถตัวเองแล้วก็ พูดสั้นๆเลยนะคะบอกว่า

เอางั้นเลยนะ โอ้โห มันไม่ไหวแล้วอะ เขาบอกซื้อรถให้ใหม่ก็แล้วกันเนาะ
ซื้อรถไอ้ไอ้คันนี้ เอาไปเลยเออจะมาทำเศษเหล็กทำอะไรทำอะไร
เอาไปทำเถอะ ถ้าเป็นเราเราก็ แม่ มันไม่รู้จะขับยังไงต่อแล้วอะค่ะ
ให้ซ่อมมาให้แล้วก็รถเราดีต้องมารับรถแบบนี้เพื่อจะ

เขาตีราคาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท

เขาบอกว่าให้ซื้อภายในสิบสี่วัน

เพราะเจ้าของรถเดือดร้อนนะคะไม่มีรถใช้
ก็ต้องจ่ายมาจนกว่าจะจ่ายเงินครบจำนวนที่ตกลงเอาไว้แหละ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว

นายทงชาติใจวงเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ซึ่งก็เป็นเจ้านายของนายสิทธิกรคนที่ขับรถลูกค้าไปคว่ำยับเยินเนี่ยนะคะ

ตัวเขาเองนั่นแหละที่เป็นคนสั่งให้ลูกน้องขับรถคันนี้ออกไปซื้อน้ำมัน

ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้น

เขาก็บอกว่าเขายินดีจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้ไปถามนายภัยบูลกันหน่อยดีไหมว่า
มันมีเหตุอะไรเหรอ

ผมไม่ได้เมาแล้วแย่งพวงมาลัยนะ

หมามันวิ่งตัดหน้ารถผมเห็น
ก็กลัวเพื่อนจะหักหลบไม่ทันผมก็เลยอยากหักหลบให้

จะหักรถหลบ ครับ เราช่วยมันหักรถหลบ
ครับ น้องคนขับถามหน่อยแล้วเรา

ตามที่เขาเรียกร้อง
ทางด้านของฝั่งผู้เสียหายนะคะ
เป็นผู้หญิงค่ะชื่อนางอำพรพันธ์กองสถาน

ก็กะว่าจะทิ้งไว้คืนเดียวเองอะมันแค่คืนเดียวเองอะค่ะ
พรุ่งนี้จะไปรับรถอยู่แล้วเชียว
ปรากฏว่าช่างแจ้งมาบอกว่า
เออผมยังซ่อมไม่เสร็จขอเวลาอีกคืนนึงก็แล้วกัน

มันออกไปพลิกคว่ำที่กลางถนนได้ยังไงล่ะ ไปดูสภาพรถแล้ว
ไม่พร้อมใช้งานเลยก็ให้อู่ไปแล้วก็ตีราคากัน ให้อู่รับซื้อไปเลย ก็คือไม่ ตกลงคือไม่อยากใช้รถแล้วเพราะเรารถไม่เคยมีสภาพชนรถขี่มือเดียวอย่างเงี้ย ขับมาแค่โรงเรียนวันละยี่สิบสองโลไปกลับแค่นี้เขาบอกว่าไปเติม

หมายความว่าคุณรับรถเราไปเพื่อซ่อม

ระเบียบปฏิบัติในการเอารถเข้าไปใช้
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ให้ผู้อื่นเอาไปออกจากอู่
ยกเว้นเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปทดสอบได้

เพราะว่าตำรวจโทรไปประมาณสี่ทุ่มกว่าค่ะ
คือที่เรียกร้องไปหนึ่งแสนเจ็ด

เพราะรถใช้มือเดียวใช้มาแปดปี

ก็ประมาณห้าแสนกว่าครั้งแรกที่ซื้อมา
ทางคดีความทางด้านแพ่ง

ก็คือเจาะจ่ายเงินไปแสนเจ็ด

เช่าวันละห้าร้อยจนกว่าจะจ่ายเงินครบนะคะ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของคดีอาญานะคะ

พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ต้องรอผลตรวจแอลกอฮอลในเลือดของทั้งสองคน

เผื่อว่าจะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเอาไว้แล้วนะคะ